ปกติละเนี่ยภาพจำที่มีต่อหนุ่มไม้พัทรเดช

นอกจากกล้ามลำกล้ามแน่นกับแอคทิวิตี้ออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่ง
ถึงขั้นมีห้องฟิตเนสอุปกรณ์ครบเครื่องอยู่ที่บ้านเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวยกเวทเดี๋ยวซิทอัพโอ้โหฟินไม่ไหวแล้วจ้ะพี่จ๋า
การันตีด้วยผลงานละครที่บู๊แบบดุเดือด จะโลดโผนโจนทะยานขนาดไหน
หนุ่มไมค์เขาก็พิสูจน์ฝีมือมาแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดเนี่ยจะมีบางอย่างเขาครอบงำ
ทำให้หนุ่มไม้เปลี่ยนไป
ตายไว้กรี๊ดไม่เป็นสาวแล้วค่ะ กรี๊ด
เอ้าเป็นสาวสวยอยู่ดีทำไมทำไมหักมุมกันอย่างนี้
นี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะช่วงนี้อยู่บ้านนานไปหรือเปล่า
อาการก็เลยออกมาอย่างที่เห็นเนี่ย